กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมขาสายลูกทุ่งมาฟังกันให้ดีเลยนะคะ
เหล่าเพื่อนซีคนลุกทุ่งกิจกรรมยามว่างของพวกเขาทำอะไรกันนะคะ
รวบรวมเพื่อนซีสามคู่มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่เพื่อนซีคู่แรกกันเลยนะคะคู่นี้แหม
เขาชอบเหน็บกันชอบแกล้งกันแต่จริงรักกันมากนะ
นี่ไงที่ฉันไปสัมภาษณ์แล้วเขาจุ๊บกันแล้วสนั่นโลก

ลูกทุ่งหนุ่มเบิ้ลปฐุมราชแล้วก็พี่ก้องห้วยไร่นะครับ

ทั้งสองคนเป็นนักร้องที่มากความสามารถจริง
ร้องเพลงทั้งแต่งเพลงงานอื่นก็มีให้ติดตามกันเรื่อยเลย
ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตรายการเพลงพอมีเวลาว่างเจอกันทีไรนะ
คอนเทนต์ด้วยกันเรียกเสียงฮาให้กับแฟนตลอดค่ะ
แล้วก็ยอดวิวแต่ละคลิปนะสูงมากนะคะ
เรียกได้ว่าใครอยู่ใกล้สองคนนี้บอกเลยไม่มีเหงา

เป็นเพื่อนซีต่างค่ายค่ะสำหรับสองหนุ่มจากดินแดนอีสาน
ลำเพลินวงศกรแล้วก็หนุ่มแซคชุมแพร
เจ้าของฉายาแซคไหนอะก็แซคคอเต่าเร้าใจ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เรียกว่างานแต่ละคนรุมแน่น
หาคิวยากซะเหลือเกินแต่หากเจอเจอกันเมื่อไหร่ค่ะ
ก็ไม่มีใครยอมใครนะคะเดี๋ยวจะให้ดูคลิปติ๊กต๊อกนิดนึงก็แล้วกัน
อัดคลิปติ๊กต๊อกลงให้ เอฟ ซี ได้ชื่นชมกัน
เรียกว่าเห็นทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเลย
แถมเป็นสองคนนี้เป็นศิลปินมืออ่อนด้วยนะ
ไปลามาไหว้นักแสดงรุ่นพี่อย่างพี่แหม่มวิชุดาพิมพ์ดำค่ะ
เขาบอกว่าน่ารักนะสองคนนี้แถมยังเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุย

นะคะเออนะตัวจริงก็ไหว้สแตนดี้ก็ไหว้
เชื่อแล้วมารยาทดีคุณผู้ชมค่ะ

นี่ไม่ใช่เดินลงจากเวทีไปแล้วไปจุ๊บปากกันด้วยจ้

ปิดท้ายกับสองหนุ่มเพื่อนซีที่รู้ไส้รู้พุงกันหมดค่ะ
คือต้องบอกว่าสองคนนี้เขางานดีมาก
คือหล่อทั้งคู่ที่ฉันเลือกไม่ถูกเลยว่าเลือกใครเอ้ยไม่เกี่ยวกับข่าวนะคะ
คือจริงสองคนนี้เขาสนิทกันค่ะตั้งแต่ก่อนเข้าวงการก็ว่าได้ค่ะ
เพราะว่าสองคนนี้ครอบครัวเขาเป็นลิเกหน้าหวานคุณ
เวทีขึ้นที่ไหนเนอะคือโอ้โหพวงมาลัยเต็มไปหมดค่ะ
แล้วพอมาเป็นศิลปินค่ะโอ้โหยิ่งสนิทกันเลยค่ะ
เพราะไม่ว่าคอนเทนต์ไหนที่มาแรงสองหนุ่มหน้าหล่อ
เรียกว่าแต่ละคลิปเนี่ยเป๊ะเวอร์จริงนะคะ
อะไปฟังน้องสันเขาเมาส์พี่ฟอร์มกันหน่อยค่ะ

เราเราค่อนข้างที่สนิทกันตั้งแต่ที่เราประกวดกันมาแล้วครับ

คนเล่นเยอะมาก แต่ก็คงจะเห็นเราผ่านไปผ่านมาแหละครับ